คุณผู้ชมไปดูคลิปกันบ้างค่ะในโลกออนไลน์ที่เขามีการแชร์กันเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
คลิปหนึ่งเนี่ยเกิดจากความประมาท
อีกคลิปหนึ่งเกิดจากการที่ขับรถปาดหน้ากันแซงกันจนสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุทั้งสองคลิปนะคะ
ไปดูคลิปแรกกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่เขาขับตามมา
คุณผู้ชมสังเกตรถคันหน้าให้ดีนะคะ จุดตรงนี้เป็นจุดทางโค้งเห็นไหม
กระบะมาแล้วโอ้โห คือชนรถเก๋งตรงทางโค้งพอดีเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับรถกระบะเองเนี่ยก็ไม่ได้ชะลอความเร็ว
ทำให้รถกระบะเนี่ยหลุดโค้งแล้วก็พุ่งชนรถเก๋งสีขาวเข้าอย่างจังเลยนะคะ
ก็ทำให้รถเก๋งกระเด็นข้ามแผงกั้นไปจอดนิ่งอยู่ข้างทาง
สภาพหน้ารถก็ยับเยินนะคะโชคดีว่ารถที่ตามมาอีกคันนึงเนี่ยนะ
ไม่ได้รับอุบัติเหตุ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บ สาม ราย
ติดอยู่ภายในรถสองราย เจ้าหน้าที่ก็เร่งงัดซากรถเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ห่างจากวัดเขาสุกิมประมาณ สอง กิโลเมตร
เป็นจุดที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอมะขามนั่นเองนะคะนี่แหละเป็นหนึ่งคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาดูอีกหนึ่งคลิปกันบ้างค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็หวาดเสียวนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถค่ะเห็นไหมว่ารถเก๋งสองคันสีดำเขาดูสิ
เหมือนกับสลับกันปาดสลับกันแซงขับด้วยความเร็วเบียดกันไปมาแบบนี้ค่ะ
แล้วคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันเขาก็กลัวนะขับตามอยู่เนี่ย
สุดท้ายชนกันแบบนี้ก็ต้องหยุดรถเข้าข้างทางไปเคลียร์กันนะคะ
แม้ว่าคลิปที่สองนี้คือเรายังไม่ทราบรายละเอียดว่าเกิดขึ้นที่ไหน
แต่ก็คุณผู้ชมเตือนใจได้เวลาใช้รถใช้ถนนที่สำคัญคือ
อารมณ์อย่าร้อนตั้งสติให้ดีอย่าประมาทเพราะว่านอกจากตัวเราเองแล้ว
ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคนที่ใช้รถใช้ถนนที่อื่นๆคนอื่นๆด้วยนะคะ